สำหรับช่วงนี้นะคะถือว่าเราจะมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะจะมีช่วงไฮไลท์สำคัญเนี่ยก็คือช่วงกลางวัน
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ผลักดันเข้าไปในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
คำถามคือเข้าไปเนี่ยมีคนมาเปิดประตูให้หรือเข้าไปได้อย่างไรกันแน่
แต่มันก็จะมีจังหวะช่วงชุลมุนอยู่ที่หน้าประตูรั้วอย่างที่เห็นนะคะ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อช่วงกลางวันกันก่อนค่ะ

นี่ค่ะนี่คือภาพเมื่อช่วงกลางวันนะคะเป็นประตูฝั่งพิพิธภัณฑ์นะคะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้านาทีนายพานุพงษ์จัดนอกหรือไม้ระยอง
แนวร่วมแกนนำธรรมศาสตร์และการชุมนุมพากลุ่มผู้ชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร
ผลักดันประตูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ฝั่งสนามหลวงอะค่ะเข้าไปนะคะ จังหวะตรงนี้นะคะ
แล้วก็มีเสียงโหร้องด้วยความดีใจของกลุ่มผู้ชุมนุม
ไม้ระยองก็เลยประกาศขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวสำหรับกรณีการเปิดประตูรั้วของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าไปค่ะ
เป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ผมถือว่า ผมยอมเสียสละหากติดคุกอีก ยอมเสียอิสรภาพนะครับ เพื่อให้มันได้ประชาธิปไตยกลับมาจริงๆ
และการต่อสู้ของเราครั้งนี้ต้องไม่สูญเปล่า มวลชนของเราทุกคนนะครับ ต้องอยู่ได้ด้วยประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
ไล่เรียงเหตุการณ์กันต่อนะคะเราสรุปภาพรวมที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะ
หลังจากช่วงเที่ยงเมื่อเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ได้แล้วเนี่ย
รุ้งค่ะนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหนึ่งในแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
ก็ขึ้นบนรถยนต์ที่มีเครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่ค่ะ
นี่คือเวทีนี่ค่ะเวทีปราศัยเคลื่อนที่ค่ะ
ประกาศให้ผู้ชุมนุมปักหลักจับจองพื้นที่ภายในสนามฟุตบอลให้เต็ม
มวลชนก็ทยอยกันนะคะนั่งฟังการปราศัย
ไม้ระยองขึ้นเวทีปราศัยเป็นคนแรก
ประกาศแสดงความยินดีที่เข้ามาชุมนุมในธรรมศาสตร์ได้สำเร็จ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะยังตรึงกำลังอยู่หลังแนวแผงกั้นค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมนิมนต์พระสงฆ์หกรูป
มาแสดงพระสูตรเจริญพระพุทธมนต์
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะคะ
นี่นะคะก็เป็นเวทีปราศัยเคลื่อนที่ไปเรื่อยแบบนี้
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเคลื่อนที่ไปที่ท้องสนามหลวงนะคะ
ไอลอค่ะตั้งโต๊ะข้างสนามหลวงเลยนะคะ

ในการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมไปที่รัฐสภาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ
และช่วงเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ
คนสำคัญของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมคนอื่นด้วยนะคะ
นี่ค่ะ เหมือนกับตัดโซ่ประตูฝั่งท่าพระอาทิตย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ครับ
แล้วก็พากลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปด้านใน
นี่นะคะไปดูจังหวะนี้ตอนนี้เนี่ยภาพนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ
เข้าไปแบบนี้ก็จะได้ยินเสียงปรบมือโหร้องดีใจว่าเข้าไปในพื้นที่
ก็จะมีคนที่ถือเครื่องไม้เครื่องมือเดินนำหน้าตรงนี้มาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ พอเข้าไปได้เนี่ยค่ะก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมก็ทยอย
พากันเข้าไปสมทบ ภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ระหว่างการชุมนุมค่ะ ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
ได้มีการสังเกตเห็นผู้ชายใส่ชุดสีดำยืนสังเกตการณ์อยู่บนดาดฟ้าอาคาร
ของคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนะคะ แต่เรื่องนี้มีการชี้แจงจากทางมหาวิทยาลัยแล้วนะคะว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทางมหาวิทยาลัย แต่ก็จะมีนี่ค่ะ ครับใช่ครับ
ภาพนี้ที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลตลอดทั้งวันนะคะ แต่ก็มีคำยืนยันแล้วว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยจริงๆ ครับ ครับ
มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะช่วงที่เพนกวินนะคะเดินทักทายผู้ชุมนุมบริเวณประตูฝั่งคณะนิติศาสตร์ค่ะ
มีผู้ชายใส่เสื้อสีแดงเหมือนกับพยายามจะประชิดตัวนะคะแต่เพนกวินเขาก็มีเหมือนกับกาดล้อมเขาอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็กันตัวผู้ชายเสื้อสีแดงออกไป แล้วก็เหมือนกับว่ามวลชนที่ร่วมชุมนุมมาค่ะ
ก็จะเข้าไปประชิดตัวผู้ชายเสื้อสีแดงคนนั้น แล้วก็พูดว่าจะมาทำร้ายลูกหลานกันทำไม
แล้วก็ฉุดกระชากให้ถอดเสื้อสีแดงออกนะคะครับเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นผู้ไม่หวังดีปลอมตัวเข้ามา
แต่สุดท้ายตรงนี้เนี่ยก็จับแยกย้ายกันออกไปได้นะคะไม่ได้มีอะไรวุ่นวายเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปสอบถามแล้วค่ะว่าผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้วัตถุประสงค์ที่เข้ามาในพื้นที่
แล้วไปประชิดตัวแกนนำอย่างเพนกวินเนี่ยค่ะสาเหตุคืออะไร เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะถ้าย้อนไปก่อนที่จะเปิดประตูได้สำเร็จนะคะ ทั้งไม้ระยองทั้งรุ้งปนัสยา
ในส่วนของแกนนำเนี่ยนะคะ ก็พามวลชนไปปักหลักกันที่บริเวณประตูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฝั่งสนามหลวง
อันนี้คือก่อนจะเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ไปดูสถานการณ์นะคะ
มีการเจรจากับเจ้าหน้าที่ขอให้เปิดประตูให้ผู้ชุมนุมเข้าไป
แต่มีการขีดเส้นใต้เวลาตัดสินใจว่าให้เวลาแค่ห้านาที
มันก็เลยเหมือนกับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ารถเครื่องเสียงรถขนอุปกรณ์
ปั่นไฟของกลุ่มผู้ชุมนุมเหล่านี้ค่ะ ถูกตำรวจสกัดกั้นเอาไว้ที่เชิงสะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี
ครับ กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยต้องไปกดดันไปเจรจา ขอให้ตำรวจปล่อยให้รถผ่านไปพื้นที่การชุมนุมอย่างสันติวิธี
ไม่มีการปะทะกันสุดท้ายตำรวจปล่อยนะคะ ตำรวจปล่อยให้ขบวนรถทั้งหมดเนี่ยค่ะผ่านไปแต่รถปั่นไฟยางรั่วค่ะ
นี่ค่ะคันนี้ค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยสงสัยค่ะว่าอ้าวยางรั่วได้อย่างไรนะคะโอ้โห
แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนยางอะไรเรียบร้อยรถคันนี้ก็ไปยังจุดที่ชุมนุมกันได้นะคะ
ก็คือสรุปแล้วรถของกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรถปั่นไฟรถอุปกรณ์รถเครื่องเสียง
ก็ไปในพื้นที่การชุมนุมได้โดยไม่ได้มีเหตุปะทะอะไรกันเกิดขึ้นค่ะ
ส่วนที่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมฝั่งตรงกันข้ามกับท้องสนามหลวงนะคะ
มีกลุ่มดาราประชาธิปไตยนำโดยนางสาวอินทิราเจริญปุระคุณทรายเจริญปุระค่ะ
นี่นะคะก็มาตั้งเต็นท์เปิดเป็นโรงครัวเลี้ยงผู้ชุมนุม
บอกว่าตลอดทั้งสามมื้อเลยนะคะต่อเนื่องจนถึงพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
คุณซายเจริญปุระบอกว่าการออกมาช่วยเหลือในครั้งนี้
ไม่ใช่ตัวเธอเพียงคนเดียวแต่เป็นการร่วมมือกันของทุกคน
อยากให้คนร่วมชุมนุมได้ร่วมกิจกรรมกันไปนาน
แต่ตัวเธอเองคงไม่ได้ไปร่วมเดินทางกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
เป็นเพียงผู้สนับสนุนในส่วนของสวัสดิการเท่านั้นค่ะ
นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงกลางวันของวันนี้นะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ตั้งเวทีหลักอยู่ที่ท้องสนามหลวงแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
คือจุดประสงค์ของทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็คือต้องการเดินทางไปยื่นข้อเรียกร้องกับรัฐบาลวันพรุ่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ยังไม่ได้บอกสถานที่ว่าพรุ่งนี้จะไปที่ไหนนะคะ
ใช่ครับก่อนหน้านี้เคยแถลงข่าวเอาไว้บอกว่าจะไปทำเนียบนะครับ
แต่ตอนนี้ต้องรอดูแล้วล่ะว่าพรุ่งนี้จะไปที่ไหน
เส้นทางการจะเคลื่อนขบวนในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
นี่ก็ต้องจับตา นะคืนนี้ก็ต้องจับตา ใช่ค่ะ
ถ้าจะมาไล่เรียงดูหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่เข้ามาในพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จนตอนนี้ไปอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ
และพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
จะไปทางไหนอย่างไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราลองไล่กันดูนะครับทุกผู้ชมครับ

พื้นที่สองพื้นที่ตรงนี้ที่ทางแกนนำธรรมศาสตร์

ได้เคยแถลงข่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะมีการชุมนุมวันนี้เสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือบอกว่าจะเข้ามาใช้พื้นที่ที่บริเวณพื้นที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะ
ที่สนามฟุตบอลตรงนี้นะครับ
พื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเมื่อเที่ยงห้านาทีเนี่ยเข้าไปได้แล้ว
ถามว่าเข้ามาทางไหนอย่างไรนะครับ
ประตูต่างของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ย

มีประตูทางฝั่งท่าพระอาทิตย์ทางฝั่งท่าพระจันทร์อยู่ที่ถนนพระจันทร์นะฮะ
มีประตูตรงนี้นะครับอยู่ติดกับพิพิธภัณฑสถานนะฮะ
แล้วก็มีประตูตรงนี้นะครับที่จะอยู่ทางด้านล่างลงมานะฮะ
ประตูทางเข้าหลักเนี่ยคือตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมจำได้เมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มเจ้าหน้าที่เอากุญแจไปคล้องไปปิดประตูเอาไปล็อกเอาไว้นะครับ
แต่วันนี้ครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นมานะฮะ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็แนวร่วมเนี่ยเดินทางกันมาจากหลายทางนะครับที่จะเข้ามาได้นะครับ
ทุกฝั่งของถนนนะครับที่เข้ามา และเที่ยงห้านาที
เที่ยงห้านาทีตรงจุดนี้มีไม้ระยองนะครับที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็รุ้งปรัสยานะครับที่มาตรงนี้
ตามภาพที่เห็นนะฮะมีการพยายามที่จะพูดคุยเจรจากับเจ้าหน้าที่ที่เฝ้ารักษาความปลอดภัยอยู่ตรงประตูนะครับ
บอกว่าเปิดให้ทางกลุ่มนักศึกษาประชาชนเนี่ยได้เข้าไปใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยเป็นสถานที่ในการชุมนุม
เถอะให้เวลาในการตัดสินใจห้านาทีนะครับ
สุดท้ายแล้วก็สามารถเข้าไปได้ ส่วนจะเข้าไปแบบไหนอย่างไร
ตอนแรกมีการที่ถกเถียงหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรนะครับ
พังเข้าไป หรือว่าเจ้าหน้าที่เปิดให้เข้าไป
หรืออาจารย์ของมหาวิทยาลัยบอกว่าให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้เข้าไป

และตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ออกมาชี้แจงนะครับ
แล้วก็บอกแล้วนะครับว่าไม่มีอาจารย์ของมหาวิทยาลัยที่เปิดประตูหรือ
ให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้กับกลุ่มประชาชนกลุ่มแนวร่วม
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้เข้าไปแต่เป็นการบุกเข้าไปนะฮะ
เป็นการพังประตูเข้าไปตรงนี้เที่ยงห้านาที
หลังจากนั้น อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเพนกวินนะครับ
เพนกวินได้พากลุ่มประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาทางประตูท่าพระอาทิตย์ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะฮะท่าพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับที่เข้ามา
แล้วก็มีการใช้เครื่องมือมาตัดกุญแจด้วย
ซึ่งตรงเนี้ย ที่เราเห็นบน ดาดฟ้าของคณะวารสารศาสตร์นะครับ
คณะวารสารและสื่อสารมวลชนนะฮะของทางธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะที่มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ซึ่งทางธรรมศาสตร์ได้ชี้แจงแล้วว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เขาให้ไปประจำตามจุดต่างๆของอาคารของมหาวิทยาลัยเพื่อดูแลความปลอดภัยนะครับ
ไม่ใช่ใครจะมาซุ่มไม่ใช่ชายชุดดำที่ไหนอะไรยังไงทั้งสิ้นนะฮะนี่คือภาพในช่วงเวลาต่อมาหลังจากนั้นครับกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดซึ่งตรงนี้เขาเข้ามาได้ก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็นำรถนำเครื่องเสียงต่างๆเข้ามาที่พื้นที่สนามฟุตบอล ตรงนี้ก็เข้ามาเพิ่มเติมกันอีกนะครับ และหลังจากนั้นเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกากว่าๆนะฮะ
แต่ว่าในช่วงเวลาก็ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละนะครับก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ที่ขยายพื้นที่การชุมนุมเนี่ยมาอยู่ที่ท้องสนามหลวงด้วยนะฮะพื้นที่ท้องสนามหลวงตรงนี้นะครับ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเข้าไปพูดคุยพยายามไปเจรจานะครับบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าจะเข้ามาต้องมีการขออนุญาตก่อนนะฮะ นี่ฮะ
ตรงนี้ครับ แรกๆก็เข้ามาแล้วก็ขยายเข้ามาขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเจ้าหน้าที่ต้องมา ประกาศแล้วก็บอกกับทางแกนนำผู้ชุมนุมว่าการที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการชุมนุมเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนอย่างน้อยยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือว่าหนึ่งวันแต่ว่าไม่มีการขออนุญาต คือตรงพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ตำรวจ
บอกว่าเป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะถ้าคุณจะเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ก็ต้องขออนุญาตมหาวิทยาลัยซึ่งมหาวิทยาลัยเขาไม่อนุญาตนะฮะแต่เมื่อคุณจะมาอยู่ตรงนี้ คุณไม่ได้ยื่นหนังสือยังไงก็ต้องยื่นหนังสือก่อนอย่างน้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีการยื่นหนังสือขอให้ออกตั้งแต่สิบห้านาฬิกาเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมงต้องออก แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่ทราบนะฮะก็ไม่ได้ออกก็ตอนนี้ก็เป็นเวทีหลักไปละเพราะว่าเขามีการยุบรวมเวทีไปแล้ว ผมทำให้เห็นใหม่นะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะเริ่มต้นกันใหม่สักครั้งหนึ่งเนี่ย
ตรงนี้นะฮะเท่ากับว่าเวทีการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มธรรมศาสตร์แล้วก็แนวร่วมผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ ไม่มีเวทีตรงนี้แล้วนะครับยุบเวทีตรงนี้แล้วนะครับและมารวมอยู่จุดเดียวคือตรงนี้ นี่นะฮะ เวทีชุมนุมอยู่จุดเดียวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดู
พื้นที่ตรงนี้คือที่ ธรรมศาสตร์นะฮะสนามฟุตบอลนะครับแต่ว่ายุบรวมแล้วนะครับยุบเวทีมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้นะฮะที่สนามหลวงเวทีตรงนี้นะครับผู้ชุมนุมนะฮะ เราดูแผนที่ของ ทางสนามหลวงอีกสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ท้องสนามหลวงตอนนี้เนี่ย ถ้ามีภาพเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมานะฮะเป็นพื้นที่ท้องสนามหลวงนี่ฮะ ก็จะ
เห็นได้ว่าเวทีชุมนุมเนี่ยอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ท้องสนามหลวงจะมีถนนกั้นกลาง ส่วนฝั่งตรงนี้เนี่ยนี่คือเขตพระราชฐานนะฮะ ถ้าท่านติดตามเรามาเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ส่งข่าวเข้ามารายงานข่าวเข้ามาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆที่เขาเข้าไปใช้พื้นที่ตรงนี้ในการตั้งเวทีได้แล้วเนี่ยนะครับ มีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ

ที่ที่ยืนอยู่แล้วมีแผงเหล็กกั้นแล้วข้างหลังเจ้าหน้าที่มีรถน้ำสีเหลืองๆเนี่ยคือตรงไหนก็คือตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ทางเขตพระนครบอกว่าปัจจุบันประชาชนสามารถเข้าไปใช้ทำกิจกรรมได้ ตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มทุกวัน ออกกำลังกายทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆแต่ถ้าจะเข้ามาชุมนุมแบบนี้ลักษณะการชุมนุมเหมือนที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ยังไงก็ต้องขออนุญาตตามกฎหมายแต่ว่าทางผู้ชุมนุมไม่ได้ขออนุญาตนะฮะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่ามีสองส่วนแล้วนะครับของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งแกนนำบอกว่าเขาพร้อมจะรับผิดชอบก็คือหนึ่งการเข้าไปในพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เข้าไปแบบไหนอย่างไรทางธรรมศาสตร์ยืนยันว่าไม่ได้อนุญาต

ตอนนี้ทางแกนนำผู้ชุมนุมบอกว่าขอปิดเป้าหมายเป้าหมายจะไปที่ไหนพรุ่งนี้ต้องดูนะครับแน่นอนว่าเมื่อมีการเคลื่อนขบวนแปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ก็ต้องผ่านถนนราชดำเนิน จากราชดำเนินเนี่ยไปราชดำเนินกลางตรงนี้นะฮะราชดำเนินในราชดำเนินกลางแล้วไปถึงราชดำเนินนอกนะฮะ จุดนี้สำคัญครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทางตำรวจแล้วก็รัฐบาลบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า จะให้ผู้ชุมนุมมาได้แค่สะพานมัฆวานรังสรรค์เท่านั้น มา
แค่นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าจะยื่นหนังสือจะทำอะไรก็แล้วแต่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ขอให้อยู่แค่นี้เท่านั้น ต้องดูว่าวันพรุ่งนี้จะมีการเจรจาและจะไปลงตัวตรงไหนอย่างไรถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ถามว่าจะไปเจออะไร
กลุ่มผู้ชุมนุมเลี้ยวขวาไปนะฮะจะมีแยก เข้าถนนพิศนุโลก
เจอธรรมเนียบรัฐบาลเลี้ยวซ้ายไปไปเทเวศถ้าตรงไปอีก
สมาคมเลยไปก็เป็นรัฐสภาเก่า
เป็นเขาดินนะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้องดูว่า
วันพรุ่งนี้แปดโมงเช้าที่เขาจะเคลื่อนขบวนกันเนี่ย

จับตากับเราเนี่ยแหละฮะเราจะติดตามให้ท่านตลอดนะครับ

ขอบคุณคุณภาคภูมินะคะสำหรับแผนผัง
และแผนที่ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวม
นะคะสำหรับเส้นทางและจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมปักหลักอยู่
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเขาไปรวมตัวกันอยู่ที่เดียวก็คือที่บริเวณสนามหลวง
ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ที่นั่นเดี๋ยวติดตามสถานการณ์ล่าสุด
ภาพสดเลยนะคะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
รายงานมาจากท้องสนามหลวงค่ะคุณสิริวัลเชิญค่ะ
ค่ะบรรยากาศการจัดเวทีปราศัยของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
เพื่อการชุมนุมนะคะตอนนี้นะคะผ่านมาแล้วกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ
การประสัยก็ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องค่ะแม้ว่าการขึ้นเวทีของแกนนำ
ยังไม่มีการปรากฏตัวนะคะของแก่นำคนสำคัญค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ บนเวทีได้มีการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ได้มีการประกาศเชิญชวนประชาชนและผู้ชุมนุมให้เดินขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะขับไล่ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ตามความประสงค์ของทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ
ซึ่งหลังจากที่แก่นำแนวร่วมบนเวทีนะคะพูดถึงพูดถึงการเชิญชวน
มวลชนให้ไปทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้นะคะก็มีผู้ชุมนุมร่วมกำมือแล้วก็ตะโกน
เพื่อที่จะขับไล่ผลิตการออกไปค่ะจากนั้นนะคะก็เป็นการ
ทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายของทางเอมมี่เดอะบอสทูบูนะคะ
แล้วก็ไผ่ดาวดินค่ะแสดงดนตรีร่วมกันร่วมจากการเล่นเพลงแล้วก็ยืนชูสามนิ้วนะคะ
ซึ่งทุกคนนะคะก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ในการร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
โดยได้มีการเปิดไฟฉายในมือถือโบกไปมาสร้างความส่องสวยไปทั่วบริเวณท้องสนามหลวงค่ะ
เวทีในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะแก่นำได้มีการแจ้งว่าจะขึ้นเวลา
ประสัยในเวลายี่สิบนาฬิกานะคะโดยเฉพาะของนายอานนท์นำพานะคะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้นะคะผ่านมาจนถึงเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะคะ
แต่ว่าแก่นำยังไม่มีการขึ้นเวทีเพื่อพูดค่ะขณะเดียวกันนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มีการไปสำรวจตามจุดต่างๆรอบพื้นที่สนามหลวงแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
พบว่า เริ่มมีมวลชนนะคะไปจับจองสถานที่เพื่อที่จะปักหลักค้างคืนในคืนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวทันทีในตอนเช้าค่ะรวมถึงปัญหาของ มวลชนประชาชนที่มาอยู่ในพื้นที่ท้องสนามหลวงในวันนี้นะคะ
พบว่ามีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะคะสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเตอร์เน็ตตอนนี้นะคะ
หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าค่อนข้างที่มีปัญหาค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าหากมีความพยายามที่จะมีการตัดสัญญาณนะคะ
ทั้งการสื่อสารสัญญาณโทรศัพท์ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาร่วมอยู่ในพื้นที่ท้องสนามหลวงนี้นะคะ
ก็อยากให้ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องปล่อยสัญญาณเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนได้ใช้บริการสัญญาณอย่างปกติค่ะ
ก็ยังมีผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่อยู่ในพื้นที่รอบนอกท้องสนามหลวงนะฮะนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับทุกผู้ชมครับคุณครินกระมุดโยธินนะครับ
อยู่ที่บริเวณถนนรัชดำเนินนะครับบรรยา
ที่นั่นจะเป็นอย่างไรนะฮะไปติดตามจากคุณครินเลยครับ ครับและจนถึงขณะนี้นะครับบริเวณถนนราชดำเนินบริเวณสี่แยกคอกวัวนะครับ
ก็ยังคงมีประชาชนครับมีทั้งเดินเท้าและใช้รถยนต์ส่วนตัวครับ
ยอยเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่จัดเวทีชุมนุมใหญ่ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรยากาศในตอนนี้ครับสภาพการจราจรบริเวณถนนราชดำเนินครับ
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปสู่สนามหลวงนะครับรถยนต์มีความหนาแน่นมากครับ
ซึ่งมีทั้งรถยนต์ของประชาชนโดยทั่วไปครับที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมาผ่านตรงจุดนี้อยู่เป็นประจำนะครับ
รวมถึงรถขนส่งมวลชนและรถแท็กซี่นะครับที่พยายาม เดินหน้าเดินทางเข้าสู่ท้องสนามหลวงนะครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับบริเวณนี้ครับก็มีตำรวจครับ
ควบคุมฝูงชนและตำรวจสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามนะครับ
คอยตรึงกำลังดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ
ซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับยังมีจุดตรวจคัดกรอง
เพื่อป้องกันผู้ไม่หวังดีพกพาอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมาย
เข้าไปสร้างความวุ่นวายหรือสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ชุมนุมครับ
เช่นเดียวกับเมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานครับ
บริเวณฝั่งโรงละครเป็นอีกหนึ่งฝั่งครับ
ยังคงมีประชาชนเดินทางเข้าพื้นที่สนามหลวงไปร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยมีจุดคัดกรองของกระทรวงสาธารณสุขตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า
เพื่อความปลอดภัยและบริเวณใกล้เคียง
ยังคงมีจุดที่พ่อค้าแม่ค้าครับนำร่มหน้ากากอนามัยและพลาสติกปูรองนั่ง
จำหน่ายให้กับประชาชนที่จะเดินเข้าสู่พื้นที่สนามหลวงครับ
ขณะที่สภาพการจราจรบริเวณโดยรอบบริเวณสะพานพระปิ่นเก้า
ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าเข้าสู่ถนนราชดำเนินมีสภาพการจราจรที่ค่อนข้างหนาแน่นครับ
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่อยู่ใกล้กับพื้นที่จัดการชุมนุมใหญ่ในครั้งนี้ครับ
โดยมีตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวกและระบายรถอย่างต่อเนื่องครับ
ซึ่งช่วงเวลาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณสี่แยกคอกวัว
เป็นช่วงเวลาที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
แต่ประชาชนที่จะเดินทางเข้าสู่พื้นที่ครับ
ก็ยังคงเดินทางเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับ
โดยกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนที่มาคอยตรึงกำลังอยู่บริเวณนี้นะครับ
จะเปลี่ยนผัดอีกครั้งในเวลาสองนาฬิกา
และจะมีเข้าพื้นที่มาใหม่จนกว่าการชุมนุมจะมีการยุติลงครับ
ครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนราชดำเนินครับ